กำหนดไว้เป็นกฎหมายของสงฆ์เป็นพระวินัย ห้ามไม่ให้รับเงินยินดีในเงินหรือให้คนอื่นรับมาเป็นของตัวเองนะฮะรวมทั้งถ้าจะมีไวยาวัจกรอะไรก็รับเงินมาก็ไปซื้ออัฐบริขารอะไรต่างๆนะเป็นพระพุทธเจ้าทรงห้ามไว้ทั้งนั้นนะ ค่ะ
ก็ไอ้เรื่องทุจริตเงินทอนวัดมั่งไอ้เรื่องอ่าฟอกเงินที่ไปทุจริตงบประมาณอะไรทั้งหลายก็เกิดจากไปยุ่งกับเงินทั้งนั้นแหละ ประเด็นคำ
ถามก็คือพระสงฆ์ก็อาจจะมีการตื่นตัวนิดหน่อยว่าเอ๊ะ เป้าหมายจริงๆของของผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติตอนนี้
คือต้องการจะทำอะไร ยกประเด็นนี้มาเพื่ออะไรทั้งๆที่คุณก็รู้ว่า

ตั้งอัตราเงินนิตยพัฒน์ถวายพระเนรมานานแล้ว
หรือคุณทำงานในสำนักงานพุทธศาสนาเอง
คุณไม่รู้หรือว่าทุกเดือนคุณก็ต้องถวายเงินนิตยพัฒน์
ซึ่งเป็นเงินที่รัฐจัดถวายให้กับพระที่มีสมณศักดิ์
คุณจะไม่ให้พระจับเงินแม้แต่บาทเดียวเลย

คุณจะกลายคุณพูดง่ายคุณถ้าคุณบอกว่าคุณจริยธรรมดีเด่น
คุณจะให้พระไม่จับเงิน
รัฐนั้นจะต้องกลายเป็นรัฐศาสนาและต้องมีสวัสดิการให้เขา
คำว่าสวัสดิการแปลว่าอะไรอาจารย์สวัสดิการให้พระแปลว่าอะไรคะ ก็สิ่งที่เขาขาด
สิ่งที่เขาขาดแล้วเขาอ้างว่าเขาต้องใช้เงิน

การเดินทางทุกอย่างไอ้อะไรไอ้พวกอะไรรถขนส่งสาธารณะคุณให้เขาฟรีหรือเปล่า

แต่เผอิญเราเราบอกว่าเราเป็นรัฐคารวาส
แต่เราก็มีศีลธรรมอันดีแบบรัฐศาสนา
เราก็เลยอยู่กึ่งกลางเราก็เลยไม่รู้ว่า
สรุปฉันไม่อยากให้สวัสดิการพระ

เพราะถึงเวลาความเป็นจริงพระที่ใช้ชีวิตอยู่
เขาก็ต้องจับเงินอยู่ดี

วาระวันนี้เกิดขึ้นเพราะว่าหลังจากสองเดือนหายไปนะคะ
ล่าสุดผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแถลงข่าวค่ะ
แต่แน่นอนว่าท่านไม่ได้มารายการเรานะคะ
เป็นเรื่องที่คาดการณ์ได้อยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าท่านใช้วิธีการแถลงข่าวโดยรวม
ในการอธิบายหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
ซึ่งท่านก็เลี่ยงที่จะให้สัมภาษณ์นักข่าวแล้วก็ให้ข่าวนะคะ
ว่าจะเกิดข่าวใหญ่มากมายหลายเรื่องก็ตาม
แต่ว่าหลังจากที่มีการแถลงข่าวแล้ว

ฉันไม่แน่ใจว่าตกลงกระจ่างหรือว่าไม่กระจ่างกันแน่
ในส่วนของการติติงต่างไม่ว่าจะเป็น
ตกลงเป็นหน้าที่ท่านไหมในการตรวจสอบเงินทอนนะคะ
ตกลงเป็นหน้าที่ท่านไหมในการไปยื่นเรื่องให้กับตำรวจ
แล้วตกลงท่านต้องรับผิดชอบไหมที่ไปจับพระโดยเฉพาะพระ
แล้วท่านจะรับผิดชอบอย่างไรอันนี้เป็นผลพวง
ซึ่งท่านไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่นักนะคะ

เพราะว่าทางผู้มนวยการนะคะพันตำรวจโทพงพรท่านก็บอกว่า
ในกรณีการออกหนังสือของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ที่ไปยังสำนักงานพศทั่วประเทศ

เพื่อที่จะให้มีการสำรวจว่ามีวัดไหนไหมที่พระอยู่ได้ปฏิบัติได้
โดยไม่จับเงินอันนี้ภาษาที่ฉันพูดสรุปความนะคะ
ซึ่งท่านก็บอกว่าก็ต้องการจะให้
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติขออภัย
สำนักงานพระพุทธศาสนาแต่ละจังหวัดลองสำรวจดู
ว่าสามารถทำตามแนวทางนี้ได้หรือไม่
แล้วถ้ามีวัดตัวอย่างก็จะนำมาศึกษา
โดยก็พบแล้วว่าก็มีแต่ท่านก็ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดว่าเป็นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
แล้วทำกันแบบไหนนะคะแต่ ท่านก็บอกว่า
คือเนื่องจากนักข่าวไปถามด้วยล่ะค่ะความหมายของการส่งหนังสือไป
มันจะมีความหมายอย่างไรต่อไปคือท่านก็พูดแบ่งหน้าที่ชัดเจนนะคะ
ว่าการทำเรื่องนี้เป็นเรื่องของมหาเทราสมาคมนะคะ
และท่านก็บอกด้วยว่าจริงเรื่องของการรับเงินของพระสงฆ์เนี่ย
มีระบุอยู่ในพระธรรมวินัยอยู่แล้วอันนี้ตามข่าว
ทีนี้พอบอกว่าพระธรรมวินัยปุ๊บคุณผู้ชมเราเหมือนกลับมายืนร่วมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ท่านแรกค่ะว่าที่หัวหน้าพักประชาชนปฏิรูปนะคะอาจารย์ภัยบูลนิติตะวัน
และอีกหนึ่งท่านค่ะนักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนานะคะ
อาจารย์จตุรงจงอาสาสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ที่บอกว่าเรากลับมายืนที่เดิมกันอีก อีกครั้ง
เรียนเข้าใจถูกไหมว่าต้องมาเถียงเรื่องของการตีความพระธรรมวินัย
ฉันใช้หัวข้อถูกไหมอาจารย์ตีความ ต้องตีความพระธรรมวินัยกันใหม่ไหมคะ
ที่จริงเรื่องเกี่ยวกับพระรับเงินได้หรือไม่ได้เนี่ยนะ ผมว่าไม่ต้องไปตีความกันแล้วล่ะ
พอเขียนอยู่ในเป็นศีลของสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็มีความชัดเจนแล้ว
เป็นเพียงแค่ว่าจะไปอธิบายว่าที่ไม่ไปยึดตามนั้นด้วยเหตุนู้นเหตุนี้
แล้วก็ไปยกว่ามันมีเหตุต้องผ่อนผันโดยอะไรต่างนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าส่งส่วนที่จะบอกว่ามีข้อห้ามอย่างนี้จริงไหม ผมว่าน่าจะตกผลึกกันได้แล้วสังคมไทยนะฮะ
ว่าน่าจะอ่านได้ออกได้ในสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อที่มีเขียนไว้
ดิฉันก็ไปดิฉันก็ไปดิฉันรู้น้อยดิฉันก็ไปอ่านมาดิฉันก็เห็นคนที่เขาก็เป็นคนที่มีความรู้แล้วก็ศึกษาเรื่องนี้
เขาก็ไม่ได้บอกเหมือนอาจารย์ทุกคนนะคะมีคนเห็นต่างจากอาจารย์เยอะเลยนะ

ก็ไม่เป็นไรเนี่ยเพราะว่าที่จริง พระวินัยของพระพุทธเจ้าก็เป็นทั้งลายลักษณ์อักษรด้วย
แล้วก็จริงมีองค์กรในไทยนะฮะเป็นองค์กรมหาเถระสมาคม
มีหน้าที่ที่จะต้องรักษาหลักของพระธรรมวินัยนะฮะ
ที่จริงองค์มหาเถรสมาคมก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมามาพิจารณาเรื่องนี้ได้นะฮะ
ทำไมไม่ทำก็ไม่ทราบนะฮะก็จะได้ข้อยุติ
เพราะว่าที่จริงผู้ที่ตอบคือองค์กรที่น่าจะตอบดีที่สุดที่

คืออาจารย์ภัยบูลเคยพูดเรื่องนี้ไว้เมื่อครั้งก่อนเหมือนกันว่า

เสนอหลักการของพระธรรมวินัยเลย
ถ้าท่านมาพิจารณาแล้วบอกว่า

สุดท้ายท่านก็ออกมาเป็นกฎหมายเทราสมาคมเลย

สงฆ์ในไทยแบบนี้ถูกไหมคะ

แต่พระเด็จพระคุณที่ล้างมหาเถระสมาคม

ถ้าชั้นพรมไม่ถูกศึกสองรูป
จะมากระตือรือร้นเรื่องกฎหมายแม้ว่าถ้าไม่ได้ประกันตัวจะโดนศึกเพิ่งจะตื่นตื่นเพราะว่าพอมีปัญหาแล้วเพิ่งจะรู้สึกว่ามันมีปัญหาแล้วถึงจะค่อยแก้เหมือนกันเรื่องเงินก็เหมือนกันฉันใดฉันนั้นพระก็ต้องแก้ปัญหากันเองอันนี้ผมยอมรับความจริงพระ
แต่ก็อยากจะขอแก้ต่างให้พระนิดนึงว่าไม่ใช่ว่าพระส่วนใหญ่เขาอยากจะยกเลิกนะคุณจอมขวัญพระส่วนใหญ่อะที่เขาทำกันเนี่ยคือหมายเขายอมฉันอาบัติพูดกันเป็นภาษาบ้านๆคือยอมฉันอาบัติก็ถามว่าสมมติที่ต่างกระดาษแผ่นนี้คือเงินสมมติใช่ไหม
ถ้าผมจับเนี่ยเอาแค่จับนะ
วัตถุอนามาตรเป็นเงินโดนแน่และทุกกฎ

สมมุติว่าผมหยิบมา แล้วดินดีไหม

อะก็โดนไปอีกนิสกียปาจิตตี
ไทม์ดิคุณไพบูลย์ไปซื้อกลับมาทอนเงินให้เสร็จสรรพ
ก็โดนสองเด้งพอรับเงินทอนทุกกฎ

ผมเชื่อว่าพระในประเทศนี้รู้ว่าอาบัติคืออะไร
และอะไรมันคืออาบัติแต่ประเด็นคือ
มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตของเขาอะ
แล้วเราจะไปอะไรกับเขา
ประเด็นคือความรู้สึกผมมันมีแค่นี้แหละ
ในความรู้สึกผมผมไม่ได้ผมไม่เคยปฏิเสธนะว่า
พระถือเงินไม่อาบัติหรือพระถือเงินได้บุญ

โอ้ญาติโยมพ่อแม่ญาติพี่น้องของพ่อนาค
ทั้งหลายก็เอาเงินยัดใส่ในบาทเงินยัดใส่ในย่าม

เพราะเขารู้ว่ามันเดินหวาดใหม่เว้

ช่วงนี้อาจต้องใช้เด็กวัดไปซื้อข้าวให้

ก็กลางๆเขาก็ไปปรงอาบัติกันสิ
แต่หมายถึงว่าให้เขามีให้เขามีสิทธิ์ในการใช้เงินบ้าง
แต่ผมเข้าใจเจตนาคุณภัยบูลนะแล้วผมก็เห็นด้วย
กับกระบวนการตรวจสอบของสำนักพุทธ
เพียงแต่ผมมองว่าเป้าหมายที่ท่านต้องการเนี่ย
มันอาจจะกระทบกับพระอีกกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งมันก็จะมีพระยากจนพระลำบากพระผู้น้อยพระใหม่หรืออะไรอย่างนี้เป็นต้น
แต่ในขณะที่เป้าหมายของท่านท่านอยากได้แบบ
ไม่ใช่เฉพาะของคุณภัยบูลอย่างเดียวหรอก
นางสุจินคุณเครือข่ายนางสุจินมีใครอีกอะแล้ว
เยอะแยะมากมายศาสตราจารย์ดรปีชาที่ธรรมศาสตร์อย่างเงี้ย
เขาก็มีพยายามมีวิธีคิดกันออกมามีชุดความคิดออกมาหลากหลาย
แต่เป็นอย่างที่ผมบอกผมว่ามันตึงไป
อาจารย์เดี๋ยวก่อนที่มาที่อาจารย์ภัยบูลว่าเออตึงไปไหมเนี่ย
อาจารย์คิดว่า ต้องเป็นมศแล้วไหมคะวาระนี้ที่จะบอกได้

คือถ้าณวันนี้มันก็น่าจะเป็นมศ.
พอถามว่าถ้ามีหลุดร่างพรบสงฆ์ฉบับใหม่มา

ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องมหาคณิตศร

ซึ่งเอาเข้าใจมันอาจจะดูยากไปสำหรับคุณจอมขวัญ
แต่เอาเป็นแค่ว่าถ้าสมมุติว่ามันใช้ขึ้นมาจริง
เกมก็อาจจะเปลี่ยนไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่มศแล้ว
แต่จะเปลี่ยนเป็นผู้ถืออำนาจกลุ่มใหม่หรือเปล่า
เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าไอ้ร่างนี้มันจะถูกใช้จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวทำไมมาเปิดประเด็นล่ะอันนี้ยังไม่จบเลย

ในระหว่างอาจารย์ภัยบูลบอกว่าควรจะเป็นใครแล้วทำอย่างไร

ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเกิดขึ้น
คำถามคือณตอนนี้เนี่ยคือพระผิดมากเหรอคะอาจารย์
ที่ที่ใช้เงินในการดำรงความเป็นพระเนี่ย
คือผมที่ออกมาตรวจสอบเรื่องนี้หรือมาศึกษา

เป็นการเพื่อความถูกต้อง ความถูกต้องของสังคม
ก็พอตรวจดูแล้วนะฮะเพื่อที่จะให้มาคิดกันว่า
บางครั้งไปมองปัญหาว่าพระมีปัญหาเยอะ

ไปมีสะสมเงินทองกันมากมายแล้วมีการประพฤติทุศีล

ก็ไปมองในวิธีการปราบ

หรือว่ามันมีเรื่องทุจริตเงินทอนหรือเรื่องทุจริตฟอกเงิน

ที่จริงเราเป็นพุทธทุกอย่างมันมีเหตุและปัจจัย

ดังนั้นที่เรากำลังพูดอยู่ก็คือเหตุมันมาจาก

จริงแล้วการเป็นพระพิสุในพระพุทธศาสนา
ก็คือก็รู้กันอยู่แล้วว่าต้องรับกติกา
ก็คือรับกฎิกาก็คือพระวินัย
แล้วก็ถ้าคิดว่ารับได้

เมื่อบวชเป็นพระพิสุก็จะไม่มีปัญหา
ถ้ารับกติกาก่อนรู้ว่ากติกาเป็นอย่างนี้
เมื่อเข้าบวชแล้วปฏิบัติตามกฎิกา

พระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้า

ดังนั้นเพื่อที่จะให้ผู้ที่ก่อนบวช

พระวินัยที่พระพุทธเจ้าบรรยัติไว้เนี่ย

เข้าไปบวชแล้วเดี๋ยวอยากจะหาเงิน
อยากจะร่ำรวยอยากจะใช้ชีวิตแบบคารวาสก็ยังได้
แต่ว่าห่มผ้าเหลืองแล้วให้คนอื่นกราบด้วย
หรือว่าไปทำเป็นการไปบวชเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่
แต่ในใจไม่ได้ยอมรับเลย
ว่าจะต้องไปปฏิบัติตามพระวินัยของพระพุทธองค์

นิดเดียวคืออาจารย์มันจริงไหม
คือไม่ต้องทำก็ได้บางข้อ
หรือก็เอาจำเป็นก็เลยต้องฝ่าฝืนต้องละเมิดพระวินัย
ดิฉันสรุปถูกไหม เคยเห็นวัดย่ารกไหม?
ชื่อวัดเหรอ ชื่อวัดไม่ใช่ชื่อวัดสิ
หมายคุณเคยไปวัดแล้วคุณเคยเห็นวัดสองประเภท
วัดหนึ่งย่าลกกับวัดหนึ่งย่าเตียน

แต่ถามว่าวัดเตียนพระกินอาบัติไปแล้วนะ
ภาคของเขียวปาจิตตีด้วย

หมายถึงว่าพระถางย่าเนี่ยอาบัติ

โดนอีกแล้วผมถามว่าคุณคุณจะให้พระพ้นอาบัติไหม

พระฉันน้ำเนี่ยทุกวันนี้ผมไม่เคยเห็นพระรูปไหนถือ

แต่สมัยพุทธกาลเนี่ยเขาบังคับเลยนะพระทุกรูปต้องมีเป็นอุปกรณ์

เพราะว่าป้องกันให้น้ำต้องสะอาด

แต่ปัจจุบันนี้น้ำมันสะอาดแล้ว
พระไม่มีใครพระธรรมกโลก
ถูกใส่มาเฉพาะเวลาเราเดินบาท
ขออภัยใส่มาสำหรับเครื่องบวช
เวลาจะมีการบวชแต่ว่าไม่มีการใช้จริง
ผมถามว่าอย่างนี้คุณจะปรับอาบัติพระท่านไหม
อาจารย์บอกมาสองข้อเนี่ยคืออยู่ในสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ

โลกแห่งความเป็นจริงมันมีวินัยอีกเยอะ
แต่เพียงแต่ที่ผมมีความกังวลแล้วก็ชาวพุทธเขากังวล
กังวลกับอาจารย์ภัยบูลกังวลกับเครือข่ายหลายๆเครือข่ายเนี่ยคือ
เหมือนกับเราห่วงเฉพาะแค่มิติทางการเงิน
คือเราห่วงความบริสุทธิ์ผุดผ่องทางวินัยแค่มิติทางการเงิน
แต่เราไม่ได้ไปห่วงไม่ได้ห่วงพระวินัยทางด้าน

เช่นเรื่องอะไรเดินบาทอย่างนี้ให้พรหลังเดินบาทท่านก็อาบัติ
ทำไมเรายังอยากให้พระให้ที่พระท่านอาบัติอย่างนี้เป็นต้น
อาจารย์ยังไงคะอาจารย์ยังไงคะทำไมอาจารย์เล่นอยู่ข้อเดียวคะ
ก็ ข้ออื่นนะฮะปฏิบัติได้มันก็ดี
แต่ถ้าไม่ปฏิบัติเป็นปาจิตรีมันก็ไม่เป็นไร

อย่างเช่นไปตัดต้นไม้สีเขียวเนี่ย
ถ้าเขาขยายไปดันไปตัดต้นพยุงตัดต้นประดู่
โอเคอย่างนี้มันก็ไปผิดกฎหมายบ้านเมือง

ถ้าท่านรับเงินมาเป็นไม่มากอะนะ
รับมานิดนึงแล้วก็มาทำเฉพาะเรื่องอะไรต่าง

ตามที่ท่านว่าเป็นห่วงเหลือเกินมันจะใช้ไม่ได้
ไปซื้อยาแก้ปวดหัวอะไรพวกนี้นะ

ผมว่าญาติโยมเขาไม่โวยวายอะไรกันหรอก
แต่ที่มันมีปัญหาคือท่านเล่นไปรับเงินมา
สะสมเงินรวยไปซื้อรถเก๋งหรูไปสร้างอะไรต่าง
ไปอยู่แบบเหมือนเป็นพระเสียไปหมดแล้วอะ
มันเลยทำให้มันเกิดปัญหาที่เกิดทักท้วงขึ้น
มันมาจากเหตุไอ้ตรงเรื่องนี้ด้วย
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญผมถาม

ก็เอาอย่างนี้ก็ท่านไหนรูปไหนรู้ว่า
ตัวเองคงไม่ได้หรอกปฏิบัติตามพระวินัยนี่ไม่ได้

บวชสิหรือบวชอยู่แล้วรู้ว่าปฏิบัติไม่ได้

แล้วพระพิสุจะได้เป็นพระพิสุที่อยู่ในพระวินัยหมด
มันจะได้ไม่ต้องไปให้ระวังว่าพระพิสุเหล่านี้อาจจะ
จำเป็นต้องยกเว้นให้เขาเพราะว่าเขาเป็นพระ
ตกลงอาจารย์ภัยบูลตกลงอาจารย์ภัยบูลโอเค
ถ้าพระรับเงินมาแล้วซื้อยาแก้ปวดอย่างนี้โอเคเหรอคะ?
ผมว่าเสียงคอลหามันจะน้อย
มันจะไม่เกิดขึ้นมันจะไม่มีเรื่อง
ถ้าไม่ให้ต้องไม่ให้หมดสิคะจะมาให้น้อยโอเคมากไม่ได้
ไม่ได้สิอย่างนี้ก็หลายมาตรฐานสิคะ
คือถ้ามันเกิดเหตุที่มันเป็นเขาเรียกว่าจำเป็นอะไรจริงอย่างสุด
วิสัยเหลือวิสัยอะไรมันก็ไปว่ากัน
อันนี้ก็ดุลพินิษฐ์เขาแล้วอะ
พระพุทธเจ้าก็ให้วัยยาวัชกรไว้ด้วย

คนถ้าจะหาเหตุในการอ้างนะ
เพราะผมเห็นทุกรูปที่ออกมานะนะ
ที่ต้องรับเงินเพราะจำเป็นมีเหตุนู้นเหตุนี้
ไม่เคยพูดถึงจำนวนเงินเลย
พูดถึงแต่ว่ารับได้แล้ว

ท่านรับมาร้อยล้านท่านก็บอกเพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะ
แต่ที่มันมีปัญหาคือท่านมารับมาร้อยล้าน
แล้วท่านเอาไปใช้ประโยชน์สาธารณะสักสามสิบล้านอีกเจ็ดสิบล้าน

อันนี้ดิฉันเข้าใจดิฉันเข้าใจอาจารย์เลย มันก็เลยไปกันใหญ่ ทีนี้ไม่รู้จะอยู่ตรงไหน
นี่ไง ก็เลยต้องมาหยุดที่พระวินัยไง
ดิฉันก็จะแย้งอาจารย์ได้นะบอกอ้าวอาจารย์
ยาแก้ปวดโอเครถเบ้นไม่โอเคเนี่ยตกลงนี่มันดุลพินิษพระนะ
คือแปลว่าอาจารย์เปิดช่องให้พระใช้ดุลพินิษฐ์ของตัวเองเหรอคะ

เพราะมันไม่ใช่แค่ยาแก้ปวดกับรถไงคะ
มันจะมีก้ำกึ่งอยู่ตั้งเยอะแยะ
เต็มไปหมดเลยนะว่าจะได้หรือไม่ได้อะค่ะ

ถ้ามันเป็นแค่ไปซื้อยาแก้ปวด
เรื่องมันคงไม่บานกันมาขนาดนี้หรอก
แต่ว่าสำหรับผมถามจริงนะ
ผมก็ยืนอยู่หลักของผม
ผมเนี่ยนะคนไม่เคยบวชเพราะผมไม่กล้าบวช

พระวินัยนั้นประเสริฐที่สุด
คนที่ปฏิบัติได้เท่านั้นถึงค่อยได้รับการกราบไหว้นะ

แล้วทำไมไปบวชเพื่อปลอมบวชเพื่อให้คนกราบไหว้ได้ยังไง
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือ
พระวินัยเนี่ยนะถ้าท่านปฏิบัติไม่ได้จริง
มันไปแล้วมันจะไปยากเข็นแสนเข็นมันอยู่ไม่ได้จริง
ท่านก็อย่าบวชหรือเมื่อบวชอยู่แล้วก็เสิร์ก เออเมื่อนั่นคือรักษาศาส โอ้เอาอย่างนี้เลยค่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันมีหลายคำคือนี่นี่เคยบวชไงนี่เคยบวช เป็นอุบาสกที่ดี อ๋ออ๋อนี่นี่ท่านดีฮะเพราะท่านบวชแล้วท่านก็เสกแล้วท่านมาเป็นอาจารย์ นักวิชาการอิสระทางศาสนาได้นี่แหละเป็นตัวอย่างที่ดีอะผมอยากจะให้ปฏิบัติอย่างนี้ ให้พูดแทน
ไม่ใช่ไม่ท่านเห็นว่าเออท่านเป็นฆราวาสท่านก็ทำหน้าที่ได้เป็นอุบาสก ก็ทำหน้าที่ได้ความหมายคืออะไร อ่าเข้าใจคือที่อาจารย์ไพบูลย์บอกค่ะกลับมาที่อาจารย์คืออาจารย์เอาจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ตั้งใจจะไปบวชเนี่ยต้อง ต้องผุดผ่องตั้งใจว่าจะผุดผ่อง ให้ได้อย่างที่อาจารย์ไพบูลย์บอกไหมคือสองร้อยยี่สิบเจ็ดต้องได้สิไม่ได้ทำไมคิดไปบวชอะ
มันจริงๆเราเราติดอยู่ในกรอบหลายๆอย่างนะจริงๆศีลพระมันมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะจริงๆแล้วผมนับมันตั้ง สี่พัน กว่าจริงๆแล้วนะแต่ถามว่าใน สี่พัน กว่าเนี่ยมันผมก็ยังยืนยันมันรักษาได้ไม่หมดหรอกแต่ผมเชื่อโดยการส่วนตัวพระส่วนใหญ่ที่ไปบวชเขาก็พยายามจะตั้งใจรักษาให้ม
ที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่ผมก็ไม่ปฏิเสธสิ่งที่คุณไพบูลย์พูดว่าบางครั้งมันมีการ

ผมไม่เถียงว่าจริงแต่บางทีผมก็อยากจะแค่ให้มองว่าไอ้
มาตรการตรงนี้อย่างน้อยให้มันให้มันเผื่อถึงพระแบบกลาง
ไม่ใช่พระทุกรูปเขาจะรวยกันหมดไงคือไม่ใช่ผมไม่เห็นด้วยกับการตรวจสอบผมชอบ อย่างเมื่อกี้อย่างที่คุณไพบูลย์พูดเนี่ยชัดเลยว่าถามว่าถ้ามีการตรวจสอบได้นะเข้าใจเข้าใจ
ผมรู้สึกว่ามันจะดีมากอย่างน้อยก็จะได้รู้ว่าเออเขามีทิศทางในการใช้เงินยังไง
เงินส่วนตัวกี่บาทเงินเข้าวัดกี่บาทอะไรอย่างนี้เป็นต้น
แต่นี้ว่าผมอยากฝากข้อคิดหนึ่งอย่างนั้น
ทั้งคุณภัยบูลทั้งคุณจอมขวัญ
ทุกวันนี้ประเทศเราที่อยู่มาทุกวันนี้
เราอยู่ศาสนาพุทธเราอยู่มาได้เพราะพระที่ยอมอาบัติ
นะนั่นก็คือพระที่มา
มาเขาเรียกว่าอะไรล่ะมาประกาศศาสนาที่นี่

แต่เราก็มีพระอยู่สองรูปมาประกาศศาสนาที่นี่
โดยทั้งนั่งยานมาสารพัดทั้งเกวียนทั้งเรือ
จนมาถึงตรงนี้แล้วได้ประกาศศาสนาวันนี้

ก็มาจากพระที่ต้องอาบัติจากการนั่งยานนี่แหละ
อาจารย์นี่ขอขายอาจารย์นิดเดียว ฝากไว้เลย
เดี๋ยวโฆษณาก่อนกลับมาเริ่มที่อาจารย์จตุรงค์นะคะ

ถ้าอาจารย์อธิบายแบบนี้แปลว่าตอนนี้

ที่เรากราบที่เราไหว้ที่เราฟังกันอยู่นี่
แปลว่าเราต้องยอมรับว่าท่านอาจจะทำได้ไม่ครบ สองร้อยยี่สิบ

และที่สำคัญอาจารย์ไหนอาจารย์เปิดแล้ว
ตัวร่างที่ว่านี้มีใครกำลังพยายามจะทำอะไรสักครู่ค่ะ กลับมาที่
ประเด็นที่ยังค้างคาอยู่ค่ะอาจารย์จตุรงค์สรุปแล้วว่าเอาเอาเอายังไม่ถึง สี่พัน ที่อาจารย์บอกนะเอา
พระก็ท่านก็พยายามรักษาก็เต็มที่แหละ คือถามว่าอาบัติพระเนาะมันเยอะแยะ ท่านก็แก้ปัญหาง่ายสุดก็ปลงอาบัติเอาอาบัติน้อยยานะแต่ถามว่าอาบัติใหญ่ท่านก็อาจจะไป อา
ไปแก้อย่างอื่นเอาอาจจะไปอยู่ปริวาสหรืออะไรก็แล้ว

อาจารย์จับเงินรับเงินเนี่ยสัมผัสเงินเนี่ยคืออะไร?

ก็คือหมายว่าถ้าแค่สัมผัสเฉยไม่ได้คิดอะไร

แต่ถ้ารับมายินดี

อันนี้ก็นี่ก็นี่สคีไป

มันคือโปรงได้มันคือสละได้

ผิดวินัยแต่ก็มีพระ แต่มีวิธี
พยายามกระทำให้ตัวเองบริสุทธิ์

หมายถึงว่าถ้าต้องปุ๊บก็รีบมาปรงอาบัติเพราะ

ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็

เป็นผู้ให้ช่องทางนี้ไว้ ให้ช่องทางนี้ไว้
แก่คณะสละให้แก่บุคคลอันนี้ก็แล้วแต่
ดังนั้นคุณก็ไม่ต้องแปลกใจทำไมคุณเห็นพระที่แบบว่า

เดี๋ยวคุณจะมองว่าเอ๊ะพระองค์นี้ทำไมรวยจังอะไร

แต่ถ้ามีในบัญชีชื่อส่วนตัวเอง
ล้าน ยี่สิบ ล้าน ร้อยล้าน
อย่างนี้อย่างนี้ทำได้ไหมปรงอาบัติอะไร มันก็เป็นเรื่องพูดยากผมถาม

อย่างอดีตสมภารวัดสะเกดสมเด็จเกี่ยว
ไม่เกี่ยวท่านเป็นเศรษฐีนะไม่ได้หมายว่าท่านรวยนะ
ตระกูลท่านเป็นคนรวย ท่านมีที่อยู่บนเกาะสมุยบานไทยแถงเถือก
แล้วถามว่าพอพ่อแม่ท่านเสียหมดแล้วเนี่ย
มรดกมันก็ต้องเป็นของท่านอะแล้วผมถามว่า

หรือจะต้องไงจะต้องให้สมเด็จสมเด็จเกี่ยวขายที่ที่เกาะสมุยทิ้งให้หมด
แล้วเขามีวิธีไว้ไหมอาจารย์ ตอนนี้ก็
พระองค์ไหนจะจัดการตัวเองยังไงหรือพระองค์ไหนพึ่งทนายคนไหน
แต่ก็อาศัยว่ามันก็มีดีกา

แต่ถามว่ามันคือคือ

ผมเห็นด้วยกับหลักการอาจารย์ภัยบูลทุกอย่างแหละ

มันต้องมาศึกษากันเช่น อย่างที่มาของรายได้เงี้ย
ประเภทไหนที่ควรจะเอาเข้ากองกลาง อันนี้ก็ต้องมาดูกันแล้ว
อันไหนเป็นของส่วนตัว อันไหนเป็นของก่อนบวชก่อนบวชระหว่างบวช
อย่างผมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยอาจารย์ภัยบูลเคยพูดเรื่องอะไร
เงินสวดศพเงินปากผีผมรู้สึกว่าเงินสวดศพเงินปากผี
ให้ให้ท่านไปเถอะแต่ว่าไอ้เงินสังกฐานก้อนใหญ่
หรือเงินที่เขาบริจาคส่วนกลางอันนี้

หรือถ้าเกิดพ่อแม่เขาเอามาให้ เงิน กงสีอันนี้ต้องมา นั่ง
ซึ่งอันนี้ผมถึงบอกว่าพอมาพูดถึงเรื่องรายได้
มันก็ต้องมาแยกอีกนะอันไหนคือรายได้วัด

ซึ่งแต่ละแต่ละอันเนี่ยมันก็ต่างกัน
ดังนั้นผู้ที่จะร่างกฎหมายชุดนี้
ต้องมีความเข้าใจทั้งเรื่องทางโลก

แล้วก็จะได้จะได้ให้ท่านก็จะได้ชี้ท่าน
คือพระจะได้สบายใจว่าอ๋อเงินตรงนี้ฉันจัดการได้
เงินตรงนี้ต้องเข้ากองกลางของวัด ซึ่ง
แต่ไม่ใช่คือเมื่อวันก่อนมันมี
นักวิชาการเป็นระดับศาสตราจารย์ดรท่านหนึ่ง
จะบอกเลยว่าให้ยกเลิกกฎหมายแพ่ง
ฉบับหนึ่งหกสองสามห้ามพระมีถือครอง

ผมนึกว่ามันต้องดูแบบกลางอะ

คือมันยังไม่ได้มีหลักปฏิบัติกลางร่วมกันถูกไหม?
ถ้าถามว่าหลักปฏิบัติตอนนี้ที่ผมเห็นที่เห็นชัดที่สุดนะ
ก็คือใครมีตังค์จ้างทนาย
ทนายก็ใช้ช่องตามคำตัดสินสารดีกาในอดีต
เป็นแนวทางในการจัดการทรัพย์สินและมรดกของตัวเอง

สรุปนี้นี่คือเอามาตรฐานทางโลกไปจัดการทางธรรมนะ
ทุกวันนี้เรื่องการรับรองว่าพระภิกษุมีมรดกได้

งั้นมาพูดถึงร่างกฎหมายที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่

คืออาจารย์กำลังจะบอกว่ามีเขาเรียกอะไร
มีแนวโน้มหรือมีทงอะไรออกมา
ในวงการที่เขาคุยกันหรือเปล่าคะ
คือไอ้ความเห็นผมเดี๋ยวก็จะหาผมขัดขาคุณอาจารย์ภัยบูลเนาะ

วิธีการยื่นพรบมาชุดหนึ่งแบบท่านไพบูลย์
หรือ การเอากฎหมาย แพ่งและพาณิชย์ออก

ผมว่ามันไม่สามารถแก้ปัญหาได้ไง
มันจะต้องดูไปทั้งองคาพยพ

ผมว่าแค่เพิ่มกฎหมายไปอีกมาตราหนึ่ง

เดี๋ยวตกลงร่างกฎหมายฉบับนี้มีเนื้อหาอะไรไหมคะ

หรืออาจารย์จะตั้งคำถามผ่านดิฉันไปหาอาจารย์ไพบูลย์ เออก็จะอยากถามว่ามันจะยื่นเมื่อไหร่ครับมันจะผ่านเมื่อไหร่ครับ อาจารย์
ร่างกฎหมายฉบับที่อาจารย์จตุรงค์พูดถึงเนี่ยคือของอาจารย์มีกี่ร่างคะเนี่ย
ฉันจำไม่ได้แล้วอาจารย์ทำหลายเรื่องมากเลยอะ หมายถึงว่าเรื่องพระพุทธศาสนานะคะ มีหลายฉบับ ก็คงจะ มีส่วนที่ประกอบ
กันไปจากหลายฝ่ายก็คงจะมีการเท่าที่ทราบนะฮะ
ผมไม่ได้เข้าไปโดยตรง แต่ว่าประเด็นนั้นยังไม่สำคัญ ผมอยากจะขอกลับมาพูดประเด็นที่
ค้างเมื่อกี้ ก็คือประเด็นสำคัญที่ผมออกมาทักท้วงในเรื่องการจัดการทรัพย์สินวัด ทรัพย์สินพระภิกษุ
อย่าลืมเรื่องทรัพย์สินวัดเนี่ย

จัดการทรัพย์สินวัดแล้วก็มีทั้งเงินทองอะไรมากมาย

แต่ถ้าไปดูจริงปัญหาการจัดการทรัพย์สินวัดเนี่ย
ที่มันทำไม่ได้เนี่ยหรือไม่มีใครอยากทำหรือ
คนที่ไปพยายามที่จะบิดเบือนอยู่ตลอดเวลา
ก็เพราะมันไปโยงกับทรัพย์สินพระพิสุ

พระพิสุมีเงินได้ไปล่วงระเบิดพระวินัย
แล้วก็ไปสะสมเงินได้ก็เอาเงินวัดมาเป็นของตัวเองบ้าง
เพื่อที่ไม่อยากให้ไปตรวจเงินบัญชีวัด
เพราะเดี๋ยวจะรู้ว่าตัวเองเอาเงินจากวัดไป
อะไรต่างทั้งหลาย มันโยงกันไปหมด
ดังนั้นสิ่งเลยก็กลายเป็นผมคิดอยู่ตั้งนานนะนะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนนั้นก็คิดออกแล้วว่า
มันกลายเป็นหลักใหญ่ไม่มีอะไรเลย
หลักใหญ่ก็คือถ้าเราเป็นพุทธศาสนิกชน
เป็นพุทธบริษัทหรือเป็นพระพิสุในพระพุทธศาสนา
ก็คือกลับมาสู่พระธรรมวินัยเท่านั้นเอง
มายึดพระวินัยมาตามทำตามพระธรรมวินัย
พระธรรมก็บอกว่าไม่ให้ไปโลภหรือไปอยากได้
อยากมีมาเพื่อหลุดพ้นการบวชก็เพื่อหลุดพ้นทั้งหลายนะ
ก็ต้องไม่อย่าไปยึดมั่นถือมั่นอยากจะไปอยากมีอยากรวยนะฮะ
ถ้าหลักการพระธรรมเป็นอย่างนั้นวินัยก็เขียนไม่ให้ทำอยู่แล้ว
ท่านก็ก่อนบวชหรือขณะนี้บวชอยู่
ก็ถ้าจะอยู่ในพระวินัยถ้าท่านอยู่ได้ก็อยู่
อยู่ไม่ได้ท่านก็ออกมาเป็นเป็นคารวาสนะฮะ
หรือก่อนบวชก็จะต้องมีการกันกันกองกับพระภิกษุ
ให้ชัดนะฮะว่าคนที่จะบวชนั้นไม่ใช่บวชตามประเพณี
หรือบวชไปแล้วไม่เป็นไรสบายดี
บวชไปมีงานมีเงินเยอะแยะรวยได้หากินได้อะไรต่าง
ไปซื้อเลยว่าวัดนี้มีงานสวดเยอะนะรายได้เยอะต้องซื้อค่าที่ด้วยนะ
ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งซึ่งมันเกิดจากการที่หย่อนยานในพระวินัย

ดังนั้นกลับมาสู่พระวินัยไม่ดีกว่าเหรอไม่เห็นยากเลย
ประเด็นนี้ที่อาจารย์จะพูดแต่เดี๋ยวดิฉันไม่ลืมร่างพรบดิฉันนะคะ
นี่ฉันให้อาจารย์พูดสิ่งที่อาจารย์อยากพูดก่อนนะ
กลับมาอาจารย์เดี๋ยวคือมันก็กลับมาที่เดิมตกลงสิ่งที่อาจารย์ภัยบูลคิดว่าควรจะเป็นเนี่ย
ตกลงตอนนี้ที่ทำกันอยู่คือไม่ทำตามภาวินัยใช่ไหม
หรือตีความพระวินัยไม่เหมือนกันคืออะไรเนี่ยขัดแย้งอะไรกันไม่เข้าใจ
จริงผมไม่ได้ขัดแย้งอะไรคุณไพบูลย์ ไม่ไม่หมายถึงว่า อะไรคือข้อโต้แย้งคะอาจารย์ มันคือจริงๆมันก็ไม่มีข้อโต้แย้งเราก็ยอมแล้วมันก็มีพระบางกลุ่มเป็นอย่างที่อาจารย์ไพบูลย์ว่า
จริงไหมก็จริง แต่เพียงแต่ว่ามันก็มีพระอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาก็พยายามรักษาวินัยเต็มที่ถามว่าอย่าง
เรื่องการรับเงินเขาก็มีคนดูแลมีกับปิยากาลกวัยยาวัจกร
เขาก็มีคนดูแลตรงนั้นเขาก็มีคนจัดการให้
หาเงินกับเมนหาเงินกับผีอะไรอย่างนี้แล้วแต่
แต่ผมมองมันมูลค่าเล็กน้อย
เราไปเอาพวกตัวใหญ่ดีไหม

มันมีอีกเยอะที่แบบว่าทุจริตกันแบบซึ่งหน้า
ทั้งเรื่องสมณศักดิ์ทั้งเรื่องเงินทั้งมุทิตาทั้งอะไรหลายอย่าง
ซึ่งมันคือปัญหาคณะสงฆ์นั้นมันเยอะ
แต่เราจะใช้มาตรการอะไรในการแก้ปัญหาหรือกับพระกลุ่มไหน
ผมไม่ผมตัวเองเนี่ยไม่เชื่อว่าการอ้างวินัยแล้วจะแก้ปัญหาได้ผมไม่เชื่อ
ด้วยเหตุผลคือผมถามว่าสมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หก

ว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงเป็นสังฆราชเองแล้วด้วยซ้ำ
มีมหาเถระสมาคมคอยกำกับดูแล
นั้นไม่มีประชาธิปไตยไม่มีสภาอำนาจเบ็ดเสร็จ
พระองค์ท่านสั่งการได้เด็ดขาด

ก็ไม่รอดก็ยังหลุดมาถึงทุกวันนี้
เอาใกล้กว่านี้อีกสมัยจอมพลสลิด
จอมพลสฤษดิ์นี่โหดกว่าคุณไพบูลย์อีกร้อยเท่าพันเท่าเลยนะ
จับพระธรรมยุทธ์มหานิกายมาอยู่ด้วยกันเลย
พระอยากจับเงินกับพระไม่อยากจับเงินเนี่ย

ผลท้ายก็วงแตกก็ไปไม่รอดอีกเหมือนกัน

ผู้มีอำนาจล้นฟ้าอย่างล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า
หรือพระเด็จการที่มีอำนาจเต็มอย่างจอมพลสฤษดิ์

คือผมบอกพระเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน

พระกลุ่มหนึ่งบอกว่าช้อนซ่อมไม่ใช่ของในวินัย

กับพระอีกกลุ่มบอกเดี๋ยวนี้โลกเขาเปลี่ยนไปแล้ว
มันมีอฮิวาตกกระโลกมีโรคนั้นโรคนี้

ถึงขนาดว่ามีพระบางกลุ่มเนี่ยญาติโยมประเคนอาหารและมีช้อนส้อม
พระไม่ฉันให้พรเสร็จยฐาสัพพีกลับบ้าน
คุณคิดว่าแค่เรื่องขี้ประติ๋วลูกขี้หมูลายขี้หมาแห้งอย่างนี้

ผมไม่ได้ดูถูกคุณภัยบูลหรือไม่ได้อะไร
แต่ผมเชื่อว่าต่อให้คุณจะแก้กฎหมายกันยังไง
มันเปลี่ยนวิถีที่เขาปฏิบัติไม่ได้หรอก
คุณผู้ชมค่ะคือสิ่งที่เป็นจุดยืนอาจารย์ภัยบูลเนี่ย

ไม่ใช่เพิ่งมาจะมาเรียกร้องตอนนี้นะคะ
ในขณะที่คำอธิบายอื่นก็มีมาก
ไม่ได้น้อยกว่าสิ่งที่อาจารย์ภัยบูลพยายามจะนำเสนอ
แต่คำถามก็คือว่าตกลงเป้าหมายของอาจารย์ภัยบูล

ทุกคนอาจจะเห็นนะคะว่าอาจารย์ภัยบูลต้องการจะสื่อสารไปถึงคนกลุ่มไหน
กลุ่มไหนที่ต้องการจะทำให้เป็นระบบระเบียบ
แต่คำถามคือว่าถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์ภัยบูลบอก
พระที่อยู่วัดขนาดกลางอยู่วัดต่างจังหวัด

แบบนั้นอาจารย์ภัยบูลใช้มาตรฐานเดียวกันไหม
และคำถามคือเดี๋ยวกลับมาตกลงร่างพรบ
ที่ไปร่วมร่างกับเขามาเนี่ยร่วมหรือเปล่า
เสนออะไรเข้าไปกำลังจะทำอะไรกับเรื่องนี้หรือเปล่า

อาจารย์ภัยบูลค่ะตกลงว่าที่อาจารย์ร่วมร่างเอาไว้

คงไม่ใช่แต่ว่าถ้าจะบอกว่า
หลักการที่เราเคยเสนอไปโดยหลักการนะฮะ
ได้มีการนำไปเขียนไว้ในธรรมนองนั้น

แต่ร่างฉบับนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นร่างที่จะนำเสนอสนชหรือเปล่านะฮะ
แต่เป็นเพียงแค่ผมเห็นแล้วก็มีหลายอย่างที่ก็น่าจะดีขึ้น ลักษณะ
ลักษณะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง

เป็นเรื่องของการปกครองคณะสงฆ์
กับการตีความพระธรรมวินัยให้มีองค์กรหนึ่ง
อันนี้ก็เรียกว่าสภาบัณฑิตอะไรต่างนะฮะ
ซึ่งเราเสนอไว้คือสภาพุทธบริษัทแห่งชาติ

อาจารย์จตุรงค์ซึ่งประเด็นนี้อันนี้ที่อาจารย์ภัยบูลเลือกมาพูดว่า

ใช่ประเด็นที่อาจารย์คาใจในร่างกฎหมายป่ะคะ มันมันก็
คือในร่างนี้บางอย่างมันก็ดูดีดูน่าชอบ
เช่นการที่มาของมหาคณิสรหรืออะไรอย่างนี้
แต่บางทีมันก็มีพระผู้ใหญ่บางคนที่เขาแบบว่าอ้าว
แล้วเจ้าคณะตำบลฉันหายไปไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้น

นี่จะพูดถึงโครงสร้างกันใหม่ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ใช่ใช่

โครงสร้างในการปกครองอะ เอาว่าเอาส่วน
ส่วนดีก็ก็ชมเขานะส่วนไหนส่วนแย่ขอไม่พูดแล้วกัน
เพราะว่าพูดไปก็เสี่ยงคุกขอไม่พูดดีกว่า
แต่แต่มันก็จะมีมันจะมีบางอย่างที่ดีอย่างเช่น

เอ็ด เนี่ยเราพูดถึงเรื่องการลงโทษพระเลยนะ
หมายถึงว่าภิกษุสัมมเนรที่เสพกามกระทำอนาจารในขณะครองสมณเพศ
ให้ถือว่าเป็นการกระทำย่ำยีพุทธศาสนาตามวรรคแรก
ซึ่งวักแรกก็นั่นแหละจำคุกไม่เกินหนึ่งปีบลาบลาบลาบลาอะไรของเขานั่นแหละ
ก็โอเคก็ถามว่ามันก็มีการลงโทษ
คืออันนี้มันก็จะตอบโจทย์ชาวพุทธที่ที่ที่มีความอีโม มีความดราม่านิดนึง
ว่าเราเห็นพระทำผิดวินัยทำตัวไม่ดีบนทวิตเตอร์หรืออะไรอย่างนี้
แล้วก็เนี่ยกฎหมายอันนี้ก็จะเหมือนกับว่ามามาเล่นงานกับพระกลุ่มนี้โดยเฉพาะ
เอาอย่างนี้ก่อนในระหว่างที่ไม่รู้ว่าร่างฉบับนี้
ตกลงใช่ฉบับที่ยื่นสนชไหมจะออกมาจากร่างนี้หรือเปล่า
อาจารย์ภัยบูลตกลงเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
ซึ่งอาจารย์บอกว่าไม่เนื้อหาไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดเนี่ยนะคะ
อาจารย์เอานะตอนนี้ที่ยังมีการพูดเรื่องนี้อยู่เนี่ย
ว่าพระจับเงินพระจับเงินเนี่ยตกลงอาจารย์เสนอว่าอะไร?
ถ้าถามผมนะแยกให้ชัด อะไรคือเงินวัดอะไรคือเงินพระ
แล้วพอพอพูดถึงเงินวัดเนี่ยจริงเงินวัดมันก็มีมันมี

สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยเคยระบุแยกไว้ชัดเลยนะ
ว่ารายได้เหล่านี้จะต้องเป็นเงินวัดเช่น
ตู้บริจาคกระถิ่นผ้าป่าอบรมบริจาคทั่วไปเงินฝากลงทุนดอกเบี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเขาจะมีละเอียดยิบเลยว่าเนี่ ยคืออันนี้คือเงินวัดอากำหนดไว้
และส่วนอะไรเป็นเงินส่วนตัวอันนี้ก็อันนี้ก็พระก็จะแยก
พูดง่ายมันจะมีมันคือมันจะมีหลายชุด
มันมีทั้งแบบของที่นิด้าศึกษามาก็ดี
ของธรรมศาสตร์ที่จะในศึกษามันก็ดี

ที่ว่าด้วยเรื่องการบริหารจัดการทรัพย์สินวัดก็ดี
มันมีคำอธิบายอยู่ดังนั้นผมค่อนข้างเลยว่า
รายได้ขอให้แบ่งว่าอะไรคือรายได้ส่วนตัวอันไหนคือรายได้วัด
และสองพระประเภทไหนที่ควรจะต้องได้รับการตรวจสอบ
หรือพระกลุ่มไหนที่ควรจะต้องได้รับการเสียภาษี
เช่น พระที่ท่านมีนิตยภัตเยอะๆ
ควรจะหักไหมมีใบหักสามเปอร์เซ็นต์หรือว่ามีการหักภาษีอะไรท่านไหม

หรือสองท่านท่านสร้างวัตถุมงคลแบบเกลื่อนกาดดาษดาเนี่ย

เพราะว่าอย่างที่สิงคโปร์เราจะเห็นชัดเลยว่า
วัตถุมงคลคุณจะต้องออกใบเสร็จแล้วก็มีแวด
แล้วก็คือเนี่ยคือคุณต้องหักแวดเข้ารัฐอย่างนี้ไหม

ถ้าเราแบ่งชัดว่าอะไรคือเงินวัดอะไรคือเงินพระ
มันจะบอกได้เลยว่าอันนี้ต้องเสียภาษี

อันไหนต้องอยู่กับคณะสงฆ์เท่านั้น
แต่ตอนนี้คือประเด็นคือพอพูดถึงเงินวัดเงินพระเนี่ย

ซึ่งถ้าจะเอาละเอียดตามนี้แนวทางปฏิบัติให้ชัดเจนไป

ขอปิดท้ายที่อาจารย์ภัยบูลค่ะดิฉันตั้งคำถามเอง
อาจารย์ตกลงที่อาจารย์ออกมาพูดเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ย
อาจารย์มีเป้าหมายอยู่กลุ่มเดียวใช่ไหมคะ
เป้าหมายอาจารย์ชัดเจนด้วยใช่ไหมว่าไปที่พักกลุ่มไหนน่ะ
ก็พระกลุ่มที่เป็นอรัชชี
ที่ล่วงละเมิดพระวินัย

เวลาสวดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะฮะ
ก็เท่ากับท่านบอกว่าท่านไม่ได้อาบัติอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
แต่ว่าท่านเท่ากับท่านมุสานะฮะ

มันก็จะเป็นประตูนำไปสู่ผิดสินข้ออื่นอีกนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกาเมหรือข้ออธินาขึ้นมานะฮะ
สิ่งที่ผมอยากจะทำอยากจะขอมากที่สุดก็คือ

แต่ว่าถ้าพระวินัยอะไรที่มีปัญหาจริงนะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องเล็กน้อยอะไรที่ว่านะฮะ
ก็หาลือกันโดยมีองค์กรมีออก

ก็ถือว่าเป็นการเอื้อเฟื้อต่อพระราชา
ก็คือกำหนดกฎเกณฑ์ว่าอันไหนหย่อนผ่อนได้อะไรต่างๆก็ว่าไปนะฮะ
แล้วให้มันชัดเจนพระท่านจะได้ไม่ผิดศีล

จะได้ไม่มุสาอยู่ทุกวันนี้นะ
นั้นแหละฮะ เท่านี้นี่เยอะนะ หมดเวลา
รายการวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ
ผู้ชมตามกันต่อนะคะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรออยู่วันนี้สวัสดีค่ะ